มาดูข่าวเรื่องความคืบหน้าของคดีเปรี้ยวฆ่าหันศพกันหน่อย

ไปออกอุบายลวงแอ๋มไปฆ่าหันศพ
เพราะคิดว่าแอ๋มนั้นเป็นสายลับสายสืบให้กับตำรวจ

คนก็ไปเจอศพถูกหันเป็นท่อนอะไรแบบนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้ศาลครับศาลจังหวัดขอนแก่นอ่านคำพิพากษาสารอุทธรภาคสี่
คดีนางสาวปริยานุษย์โนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยวกับพวก
ที่ไปฆ่าหันศพนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋มครับ
แล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางคดีที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองปีแล้วปีสองพันห้าร้อย
สารขอนแก่นเบิกตัวเฉพาะนายวศิลปนามพรมหรือว่านิว
แต่เปรี้ยวเอิญและแจ้เนี่ยเพื่อนกันเนี่ยนะฮะ
ถูกค้างอยู่ที่เรือนจำคลองไผ่ศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็สารพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
คือพิพากษาให้เปรี้ยวเอิญแล้วก็ทางด้านของแจ้นะถูกจำคุกตลอดชีวิต
แต่ผู้ต้องหาสารภาพนะฮะโทษก็เลยลดโทษให้หนึ่งในสามคงเหลือให้เปรี้ยว เอิญ
ทั้งนี้นายวศิลป์สารชั้นต้นพิเคราะห์แล้วไม่มีพยานเบิกความถึงพฤติการในการร่วมกันฆ่า
แต่พฤติการเป็นแค่ผู้ขับขี่รถไปซื้อปูนจึงเป็นการช่วยสนับสนุน
ก็เลยพิพากษาจำคุกนายวศิลป์สามสิบสามปีสี่เดือน
ผู้ต้องหาสารภาพก็ลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือจำคุก ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน
แต่สารอุทธรณ์พิจารณาแล้วเห็นว่าพฤติการของทางด้านวสินนั้นรู้เห็นแล้วก็มีส่วนร่วมในการฆ่าให้จำคุกตลอดชีวิต
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือสามสิบสี่ปีหกเดือน
วสินก็ถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำคลองไผ่ทันทีนะครับ
พร้อมกันนี้สารยังสั่งให้เปรี้ยวเอิญแจ้และนิวร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมให้กับญาติของแอมเป็นเงินหนึ่งล้านกับเจ็ดหมื่นบาท
พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนับตั้งแต่วันที่แอมเสียชีวิตคือ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
แล้วถามว่าเงินล้านกว่าเนี่ยใครจะมีหน้าที่มานั่งรับผิดชอบก็พ่อแม่ใช่ไหม
พ่อแม่แหละครับเพราะลูกก็ติดคุกกันหมดเลย